มาต่อเรื่องนี้หน่อยเรื่องของคุณแม่ของคุณแตงโม
กับทนายเดชาวันนี้เคลื่อนไหวคุณผู้ชมค่ะ
ไปที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งค่ะไปทำไม
ไปแจ้งความนะคะให้ดำเนินคดีกับกระติกเพิ่มเติมค่ะ
ข้อหาก็คือทำลายหลักฐาน

เขาบอกว่ากระติกเนี่ยไปลบรูปภาพในโทรศัพท์มือถือ

ตรงจุดนี้แหละที่วันนี้
มีการไปแจ้งความในข้อหาทำลายหลักฐาน
นี่คือภาพตอนช่วงบ่ายสองนะคะ
ที่แม่พนิดากับนายเดชานะคะกิติวิทยานันท์ทนายความเนี่ย

ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติม
โดยให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดี ก็ถ้าเกิด
กับนางสาวอิสรินหรือกระติก

ลำเกิดเหตุเนี่ยนะคะในความผิดฐานพยายามทำลายหลักฐานค่ะ
นี่ค่ะคือทนายเดชาบอกว่า
ที่ต้องแจ้งข้อกล่าวหาทำลายหลักฐานเพิ่มเติมกับกระติก
เพราะว่ามีหลักฐานบ่งชี้ว่า
มีการลบรูปภาพออกจากมือถือจริง
แต่ยังไม่แน่ใจว่าลบในมือถือของคุณแตงโมหรือของกระติก
อันนี้ต้องรอสอบถามกับพนักงานสอบสวน

น่าจะมีการแจ้งกับบุคคลอื่นที่ยังไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหานี้ด้วยเหมือนกัน
โดยเฉพาะประเด็นการทิ้งขวดและแก้ววายลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยา

เป็นไปได้ครับเป็นไปได้นะเพราะว่าคำว่าตัวการรู้

ขณะที่แม่พนิดานะคะบอกว่ามีความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
เพราะคดีดำเนินการไปพอสมควร
และไม่กังวลใจกับการทำงานของพนักงานสอบสวนค่ะ
ส่วนกรณีสสเต้นายมงคลกิจนะคะ
ที่มีการเปิดเผยเรื่องบังแจ๊ก
เรื่องผ้าที่อ้างว่าเป็นผ้าของคุณแตงโมแล้วเอามาเผยแพร่
แม่บอกรู้สึกส่วนตัวนะรู้สึกว่าตลก
แล้วไม่เชื่อว่าเป็นผ้าของแตงโมจริง
ก็คุยกันกับนายมงคลกิจเรื่องนี้ไปแล้ว
โดยถ้าหากว่านายมงคลกิจจะเดินหน้าหาข้อมูลหลักฐานคดีนี้
เพิ่มเติมก็ทำได้ส่วนบังแจ๊กเนี่ยไม่ได้คุยกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้บังแจ๊กก็พยายามโทรมาหา
เพื่อที่จะแอบอัดเสียงเอาไปตัดต่อเผยแพร่ในโซเชียล
ก็ไม่มีการขออนุญาตก่อนนะคะ
นอกจากนี้ส่วนตัวก็ยังยืนยันว่าจะขอดำเนินคดี
กับคนที่แสดงความคิดเห็น
และด่าทอต่อว่าในสื่อสังคมออนไลน์ทำให้เกิดความเสื่อมเสียค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีคนในโลกออนไลน์สองคน
ติดต่อมาขอโทษแล้วคุณแม่บอกแบบนั้นนะคะ
พนิดายังบอกด้วยว่ามีการพูดคุยค่ะ
กับนายปอนะคะและนายโรเบิร์ต

ได้ให้การรับสารภาพกับพนักงานสอบสวนไปแล้ว

ก็เป็นไปตามที่เคยออกมาให้ข่าวกับสื่อมวลชนไปก่อนหน้านี้แล้ว
ที่ยืนยันจะดูแลตัวแม่เอง
ดังนั้นจึงไม่ติดใจกับทั้งสองคนนี้อีกแล้วค่ะ
เหมือนเดิมคุณแม่อย่างที่ผมเคยพูดไว้

หมายถึงว่ายังจะดูแลคุณแม่หรือครอบครัว

มีสิ มีค่ะเหมือนเดิม
เดิม เยียวยาเป็นเป็นเป็นลักษณะเป็นอะไรฮะ

แต่ความรู้สึกคุณแม่ดีต่อโรเบิร์ตและคุณปอใช่ไหม ใช่
ใช่ ใช่

รับคำร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ
คือพนักงานสอบสวนเดี๋ยวเขาจะประชุมกันสัปดาห์หน้า

เช่นโทรศัพท์มือถือที่มีการลบภาพกับข้อมูลบางอย่าง

พนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมได้
และทนายเดชามั่นใจว่า
สิ้นเดือนเมษายนนี้น่าจะสรุปสำนวนคดีได้

เพราะว่าตำรวจนั้นสามารถสอบสวนสั่งฟ้องคดีได้
แล้วเสร็จตามกรอบระยะเวลา

ร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มในวันนี้
ส่วนเรื่องงานศพของคุณแตงโมนะครับ

เดี๋ยวจะกำหนดเวลาและสถานที่
คาดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมและจะแจ้งต่อไปฮะ